เวลาก็ดีเรื่องก็ดีคุณผู้ชมพร้อมจะเป็นผู้โชคดีแล้วหรือยังครับ
คุณผู้ชมครับนะครับกับแคมเปญใหญ่ที่แจกหนักจัดเต็ม
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนครับแคมเปญที่จะช่วยให้คนไทยนั้น
ไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพปีที่สอง ร่วมกันเป็นผู้โชคดีนะครับ
แต่งในสไตล์คาราบาลครับจำนวน ร้อยรางวัลเท่านั้นยังไม่พอ ค่ะ
แจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสามรางวัลทุกเดือนย้ำทุกเดือน

คาราบาลเขาจับจริงแจกจริงนะครับ

ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแล้วทำตามคุณวรพรดังนี้ครับ
ง่ายเลยค่ะกติกาง่ายแค่เขียนบีบแล้วก็ส่งค่ะ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
จากนั้นก็พับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วก็บีบให้แน่น
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือค่ะ
แล้วก็พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่น
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสอง
และร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะของรางวัลนะคะ
ตกแต่งสไตล์คาราบาลจำนวนหนึ่งร้อยรางวัล
เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังแจกทองคำแท่ง
มูลค่า หนึ่ง ล้านบาทอีก สาม รางวัลทุกเดือนค่ะ
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท
คุณผู้ชมก็เริ่มส่งกันมาได้เลยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
แล้วก็สามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จะประกาศผู้โชคดีคนแรก ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเลือกเครื่องดื่มต้องเลือกคาราบาลแดงครับ
รสชาติอร่อยแล้วก็กำมาเหรียญสิบเท่าเดิมครับ

คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่ม
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับมีส่วนผสมจากตับ
กลูโคโรโนเล็กโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันด้วย
คันโซคูณสองอร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้ว
ที่ร้านค้าถูกดีมีมาตรฐาน